คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวอิทธิฤทธิปฏิหารเรื่องนี้

แล้วมีคนที่รู้จักคนใกล้ชิด

อย่างคนนี้ไปทำงานไกลถึงเกาหลีใต้

มีเสือกมีอย่างนี้ เด้อ

ผมจะเปิดม่องกว้างๆให้เบิ่งเลย

เขาคือเที่ยวก่อนได้ไหม
งับเข้าไปเลยแห้งตุ้ม ป

นั่นแหละ ยังไง

ผู้ชายคนนี้เป็นแรงงานไทยครับไปทำงานที่เกาหลี

ในวันเกิดกุมารของเขาแล้วก็บอกว่ากุมารของเขาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะ
สามารถเรียกให้มาช่วยปิดประตูได้ด้วย มีคนไม่เชื่อครับเขาเลยอัดคลิป
เรียกกุมารมาปิดประตูให้ดูอย่างที่เห็นนี้ แต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนไม่เชื่อ
คิดว่าเอ้ยล้มเปล่าเปิดพัดลมเปล่านะฮะผู้ชายคนนี้ก็เลยอัดคลิปอีกรอบคราวนี้เปิดพัดลมสองตัวเป่าประตูเลยนะฮะ แต่ไม่ได้เรียกกุมารประตูก็ไม่ปิดไม่ขยับเขยื้อน นะครับเรื่องนี้มีทั้งคน
เชื่อและคนไม่เชื่อสำหรับคนไม่เชื่อก็อธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์เลย
โอ้ยคุณฝั่งตรงข้ามนู้นมันมีประตูรู้จักลมดูดไหม อ๋อฝั่งหนึ่งปิด
ฝั่งหนึ่งก็จะเปิด อ่า นี่แหละคือถ้ามีประตูสองบานประตูบานข้างนอกปิด
มันจะดูดประตูนี้นะฮะปิดไปด้วยไงหลายคนก็มายืนยันว่าเอ้ยที่บ้านก็เป็น
ใช่ใช่ที่บ้านก็เป็นบางคนท้าเลยบอกถ้าแน่จริงนะปิดประตูแน่น
แล้ว เรียกให้ กุมารเปิดประตู สิถึงจะเชื่อ นะฮะอีกหนึ่งคนมาบอกว่าเรื่อง แบบนี้มีจริงนะบ่ มีเชือกมีบ่ล่ะ มีเชือกมี เดี๋ยว มี
ที่สำคัญนะผู้ชายเจ้าของคลิปบอกด้วยว่างวดนี้กุมารให้เลขด้วย
คุณผู้ชมดูหน้าจอนะเดี๋ยวมันผ่านหายไปนะใครเชื่อเรื่องนี้นะนะฮะคนที่เชื่อก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าถูก
เลยจะทำบุญไปให้นะ อืม ค่ะ เรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ ครับ